ในศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนเดินทางมาถึงรอบ สิบหก คน
สุดท้ายแล้วนะครับน่าเสียดายทางนิชาออนนั้นตกรอบแล้วนะฮะ
แต่ว่าไปดูคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ไทยจื้ออิงมือหนึ่งของโลกจากไต้หวันนะครับ
เอาชนะจางไปเวิร์นนักแบตมินตันสหรัฐเชื้อสายจีน
มือ สิบสอง ของรายการไป สองต่อศูนย์ เกมนะครับคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อ
ไทยจีนนะครับจะไปพบกับเหอปิงเจียวจากจีนในรอบแปดคนสุดท้ายต่อไป
ส่วนน้องแน็ตนะครับนิชออนจินดาพลมือสิบเอ็ดของโลก
แล้วของรายการนั้นก็แพ้อากาเดะยามากุจิไป
นะครับมือสองของรายการจากญี่ปุ่นแพ้ไปสองเกมรวดก็ตกรอบ
ที่รัชนกอินทนนท์นะครับก็แข่งขันกันทางไซน่าในวามือสิบ